เหตุการณ์นี้ผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สี่สิบสี่ ปีถูกพบเป็นศพนะคะ ตายคาห้องเช่า
แล้วพอย้อนกลับไปก็พบว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเธอเพิ่งไปแจ้งความว่าถูกสามีทำร้ายร่างกายค่ะ
นี่คือตอนที่ตำรวจสพนขามนะคะไปตรวจสอบที่ช่องห้องเช่าแห่งนี้
ก็พบศพนะคะของคุณรัตนาคงโตเป็นชาวราชบุรี
สภาพศพเนี่ยก็คือแก้มขอบตาเป็นรอยช้ำจากการถูกทำร้ายค่ะ
ส่วนนายสมพงศ์สามีของผู้เสียชีวิต
ก็รอให้การกับตำรวจนะคะรับสารภาพ
บอกเป็นคนลงมือทำร้ายภรรยา
แล้วบอกว่าอยู่กินกันมาสามปีมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ตัวเองก็เลยทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิต
แล้วก็ตัวเองก็ไปแจ้งตำรวจนะคะ
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
คุณผู้ชมคุณรัตนาที่เสียชีวิต
เพิ่งจะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สพนขาม
ว่าถูกนายสมพงศ์สามีทำร้ายร่างกาย
ด้วยการกระโดดถีบใบหน้าสามครั้งได้รับบาดเจ็บนะคะ
เนี่ยค่ะแล้ววันนี้ก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวนายสมพงศ์ไปสอบปากคำ
และแจ้งข้อกล่าวหาเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ